ส่วนฟุตบอลที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของคนไทยกีฬามหาชนนั้น

กับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทย

โปรแกรมหลังจากนี้เราจะแพ้ไม่ได้

ดังนั้นสมาคมฟุตบอลก็มองเห็นความสำคัญนะครับ
บอกว่าอาจจะมีการประชุมใหญ่

วาระสำคัญนะครับอาจจะมีการขยายโปรแกรม
ให้การเก็บตัวฝึกซ้อมนั้นมีระยะเวลาเพิ่มมากขึ้นครับ
โดยเรื่องนี้นะครับสองนัดสำคัญ

ซึ่งเบื้องต้นทางพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

ก็มีการคุยนอกรอบกับทางเกียรติศักดิ์เสนาเมือง

ต้องการเวลาเก็บตัวที่สหรัฐอารับอิมิเรตเพิ่มขึ้น
หลังจากที่เกมบุกเยือนซาวดีอาราเบียนั้น

ทีมไทยทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมแม้จะแพ้ก็ตาม
ส่วนโปรแกรมไทยลีกนัดสุดท้ายก่อนที่จะพักเบรก
คือวันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยายนจะมีการปรับโปรแกรม

สมาคมจะมีการเรียกประชุมทีมงานทั้งหมดวันที่ สิบสาม กันยายนนี้เวลา สิบนาฬิกาครับ
ว่าจะมีโอกาสได้ใช้หรือเปล่านะครับนโยบายของฟุตบอลลีกไทย
ล่าสุดครับก็บอกว่าไทยนั้นอยากจะเป็นศูนย์กลางพัฒนาฟุตบอลอาเซียนในอนาคต
ในฤดูการหน้าแต่จะไม่มีการบังคับว่าทุกทีมจะต้องมีนักเตะอาเซียน
ส่วนรูปแบบนั้นอาจจะเป็น สามบวกหนึ่ง เดิมก็คือ สาม คนนอกทวีปเอเชียและ หนึ่ง นักเตะจากทวีปเอเชียนะครับ
หรือว่าอาจจะสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งเพิ่มไปก็จะหารือกันอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนการปรับแผนนะครับในการลดทีมไทยลีกจาก สิบแปด ทีมเหลือ สิบหก ทีม

เพื่อให้เอื้อต่อการเตรียมทีมชาติในอนาคต
ก็ต้องอยู่ที่มติของสโมสรสมาชิก
และหากปรับโครงสร้างจะแจ้งให้สโมสรสมาชิกทราบอย่างน้อย สอง ปีครับ